สถานการณ์การติดเชื้อโควิดในประเทศไทย
พบผู้ป่วยตอนนี้กระจายหลายพื้นที่
อย่างที่เราเล่าให้ฟังไปเนี่ยก็มีหลายพื้นที่
ให้คุณผู้ชมดูเพื่อเป็นการตระหนัก
จะได้รู้ว่าอ๋อพื้นที่ของฉันตอนนี้มีผู้ป่วยกี่คนแล้ว
จะได้ป้องกันไปพร้อมกันเนี่ยนะคะ

กรุงเทพอันนี้จุดเสี่ยงมากที่สุดนะคะ
คือเมื่อวานนี้พบเพิ่ม สามสิบเจ็ด ราย
รวมเฉพาะกรุงเทพคุณผู้ชมค่ะ
ราย รองลงมาพื้นที่ติดติดกันเลยค่ะ
นนทบุรี ห้าสิบสอง ราย สมุทรปราการ ยี่สิบเจ็ด ราย
เพชรชบุรีเป็นจังหวัดใหม่พบผู้ป่วยเพิ่มหนึ่งรายนะคะ
ส่วนภาคเหนือยังพบผู้ป่วยมากที่สุดในเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่เนี่ยเก้ารายเลยเพชรบูรณ์สามรายสุโขทัยสองราย
และอุทัยธานีเป็นจังหวัดใหม่ที่เพิ่งพบผู้ป่วยก็คือหนึ่งราย
ทำให้ภาพรวมตอนนี้ภาคเหนือพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น แปด จังหวัด
จาก สิบแปด จังหวัดทั้งหมดนะคะ
ส่วนในภาคอีสานไม่พบผู้ป่วยที่มาจากจังหวัดใหม่ค่ะ
ในภาพรวมเฉพาะในภาคอีสานนะคะมีติดเชื้อเนี่ยสิบสองจังหวัดจากที่ทั้งหมดยี่สิบจังหวัด
และมีเพียงอุดรธานีที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเมื่อวานนี้จากการประกาศก็คือ หก ราย
ส่วนอุบลราชธานีค่ะยังเป็นจังหวัดที่พบผู้ป่วยมากที่สุดในภาคอีสานนะคะ
อุบลระมัดระวังนะคะสิบสองราย
และภาคตะวันออกค่ะพบผู้ป่วยในหกจังหวัดจากทั้งหมดเจ็ดจังหวัด
ผู้ป่วยมากที่สุดชนบุรีค่ะ
ฉะเชิงเซาสะแก้วจังหวัดละห้า
ปราจีนบุรี สาม ระยอง สอง จันทบุรี
ส่วนภาคใต้ค่ะเพิ่มขึ้นในหลายจังหวัดนะคะ
มากที่สุดอยู่ที่ปัตตานี ยี่สิบหก ค่ะ รองมาเป็นภูเก็ต
ยะลา ยี่สิบสี่ สงขลา สิบหก และมีจังหวัดที่พบผู้ป่วยใหม่ก็คือตรังพบหนึ่งราย
ทำให้ภาพรวมตอนนี้นะคะสิบ จังหวัดจากสิบสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยพบผู้ป่วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเนี่ยนะคะสองร้อยสองราย
พบผู้ติดเชื้อโควิดมากที่สุดนะคะโดยสรุปแบบนี้นะคะ
มากที่สุดคือในภาคกลางภาคใต้ตามลำดับค่ะภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกภาคอีสานและเหนือ
สรุปมีผู้ป่วยตอนนี้กระจายอยู่ทั่วประเทศ ห้าสิบ จังหวัดค่ะ